กรณีที่โลกโซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์และรอฟังคำตอบว่า
ค่าทำผม หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเนี่ย
มีจริงไหมคุณเคยทำขอดูหน่อย
ผมดิฉันซื้อผมผีสองร้อยสามร้อยต่อเอาคุณ
แบบนั้น ใช่เรียกผมผี เขาเรียกว่าผมผีกัน เอามาต่อกันใช่ไหม
นะครับแต่ว่ากรณีที่มีผู้หญิงคนหนึ่งไปทำผมที่ร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งนะฮะ
แล้วก็ถูกคิดตังค์มาในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท แล้วก็เป็นคลิปทะเลาะวิวาทกัน
ระหว่างสามีของลูกค้ากับสามีเจ้าของร้านทำผมเลยเนี่ยชกต่อยกันจนเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
เมื่อวานนี้ทางฝั่งของเจ้าของร้านเสริมสวยนะฮะได้ออกมาตั้งโต๊ะเลยครับ นี่แหละ
ข่าวเลยครับนี่คือนางสาวณชิตามุกศรีอายุสามสิบหกปีหรือว่าจูนเจ้าของร้านเสริมสวย
ในโลกโซเชียลกำลังวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการคิดเงินค่าทำผมกับลูกค้าในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเลยนะครับหลังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมามากมายนะฮะ
โดยเธอชี้แจงว่าร้านของเธอเป็นร้านเสริมสวยแบบครบวงจร
และมีราคาแตกต่างกันไป หลักร้อยก็มีหลักพันก็มี หลักหมื่นก็มีค่ะ
หรือจะหลักแสนก็คือทำเยอะสุดๆ ครบโปรแกรมครบวงจรจริงๆ
โดยลูกค้าหญิงคนในคลิปได้เข้ามาติดต่อให้ทางร้าน
ต่อผมให้แบบขนนกแบบขนนกมันยังไงนะแบบต่อเส้นต่อเส้นอะไรพวกนี้ใช่ไหม
คือเขาบอกว่าใช้มือทำเลยแล้วก็เรียงทอกันทีละเส้น

เพื่อให้มันเป็นความละเอียดใช่ไหมจะได้เหมือนผมจริงมากที่สุดนะครับ
โดยเขาบอกนี่แหละลูกค้าก็ขอเลือกราคาชั้นละ สี่พัน บาท
และเมื่อถึงวันนัดทำผมก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
เจ้าของร้านยืนยันว่าได้แจ้งราคาการต่อผมให้กับลูกค้าทราบแล้ว
ว่าราคาชั้นต่อผมเนี่ยคือ สี่พัน บาทต่อ ยี่สิบสี่ ชั้นคุณคูณเอา
และลูกค้าผมสั้นก็เลยต้องใช้วิธีการต่อแบบนี้
ทางลูกค้าก็ตกลงคุณคูณแล้วได้เท่าไห
เก้าหมื่นหกพัน คืออันนี้มันเป็นราคาที่แพงที่สุด
จากราคาแสนสี่เพราะที่เหลือมันจะมีค่าอื่นด้วยไงคุณ
ต่อผม เก้าหมื่นหกพัน เป็นผมก็รอผมยาวกี่ปีก็ได้นะนะฮะ
แต่ผู้หญิงนะ ลูกค้าก็ตกลงครับและบอกว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา
และไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินขอแค่ทำให้สวยและมันเนียนเท่านั้นเอง
ส่วนที่ราคาสูงถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท คือไม่ได้เป็นค่าต่อผมเท่านั้น
ค่าต่อผมในเก้าหมื่นหกพันใช่ไหมมันยังมีค่าฟอกสีผมส
ปาผมรวมถึงค่าเสื้อผ้าที่ลูกค้าก็ซื้อ

แล้วก็มีค่าทำเล็บต่างนานาจิปาถะเอาสวยครบวงจรแหละครับ
หลังทำผมเสร็จลูกค้าก็ไม่ได้มีท่าทีตกใจอะไรนะ
และยังให้ทิพย์กับพนักงานเพิ่มเติมด้วยนะฮะ
แต่ต่อมาลูกค้ากลับไปแจ้งความกับตำรวจ
ว่าราคาแพงเกินไป
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมลูกค้าถึงทำแบบนี้นะฮะ

ตอนที่แถลงข่าวคือเขาก็มีเหมือนกับพนักงานในร้านมาด้วย
เขาบอกว่าให้พนักงานในร้านสาธิตเลย
กว่าจะได้ผมแต่ละช่อแต่ละแถวมันใช้เวลานาน
เพราะว่าเป็นเหมือนกับเขาก็ยังยืนยันนะ
ว่าเป็นนวัตกรรมเดียวที่เขาคิดค้นขึ้นมาและมีที่เดียวในไทย
มันต้องค่อยทำใช้ความประนีตใช้ความละเอียด
อืม นะครับ
โดยในวันนี้เองทางตำรวจภูทรโพแก้วจังหวัดนครปฐม
ได้นัดคู่กรณีทั้งสองฝ่ายให้เข้ามาไกล่เกลี่ยกันในเวลาสิบนาฬิกา
โดยเจ้าของร้านเสริมสวยยืนยันว่าพร้อมจะเคลียร์กับลูกค้า
เคลียร์กับคู่กรณีให้เข้าใจและไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เงิน
เพราะต้องการแค่คำขอโทษเท่านั้น
เพราะว่าเรื่องราวที่ถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียล
ทำให้ร้านของเธอนั้นเสียหายนะครับ
วันนี้ต้องจับตามองกันว่าทั้งสองฝ่ายจะมาเจอกันได้หรือเปล่า
แล้วก็ต้องไปดูซิว่าผมของลูกค้าเนี่ย
สวยสลวยสวยเก๋ไหมอย่างไรบ้างนะฮะ
วันนั้นเห็นลูกค้าเขาโอ้โหดึงผมแกะผมเองใช่ไหม